คุณผู้ชมครับไปดูอุบัติเหตุ
รถจักรยานถูกชนแล้วหนีสองจังหวัดติดกันเลย

รู้ไหมว่าจักรยานคันนี้เกี่ยวกับอะไร

โอ้โหมันคนละไซส์กันเลยอะ
ที่เบลออยู่เนี่ยนะฮะขาเกือบขาดคุณวรพร

ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่สี่สิบเจ็ดฮะ
คนเจ็บเป็นผู้ชายอายุสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ปีได้

ขาขวาเนี่ยหักส่วนขาซ้ายถูกทับเกือบขาดนะครับ
ใกล้กันมีรถจักรยานสีชมพูเห็นไหมฮะนะครับ

ทราบว่ารถที่ชนจักรยานน่าจะเป็นรถพ่วงสิบแปดล้อ เพราะว่าคนขับเนี่ยนะฮะไปจอดอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุจากนั้นคนขับก็ลงมาวนๆดูรอบๆรถแล้ว

กู้ภัยนำตัวคนเจ็บส่งรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ
ขณะที่ตำรวจจะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ถัดไปอย่างที่ผมบอกจังหวัดติดกันไปชนบุรีฮะ

คราวนี้เป็นรถกระบะขับมาด้วยความเร็ว

นี่ฮะเฉียวเอาจักรยานล้มเลยครับ

ดีนะมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึก

เหตุเกิดแถวตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาครับ
คนเจ็บหัวแตกนะโอ้โหซี่โครงหักสี่ซี่ด้วย

โอ้โหเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบดูว่ามีเลือดข้างในสมองหรือเปล่า

เอาคลิปนี้มาลงโซเชียลมีเดียเพื่อขอความช่วยเหลือ
แล้วฝากว่าใครมีเบาะแสของคู่กรณีนะ

คุณเจี๊ยบเล่าบอกว่าคนเจ็บคือนายแดนเลวี่

ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
หลังเกิดเหตุเธอเอาหลักฐานเข้าไปแจ้งความ
กับตำรวจที่สพโค้งดงตานแล้ว
แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีเบาะแสครับ
วันที่หกมีนาคมนะคะช่วงเวลาประมาณบ่ายสองสี่สิบอะค่ะ
แล้วทีเนี้ยเอ่อมันมีอุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นหน้าคลังเฟอร์นิเจอร์
ก่อนถึงตลาดน้ำสี่ภาคพัทยานะคะ
เข้าใจว่าคนที่ที่ชนนะคะคือชนแล้วก็หนีไปเลยค่ะ
ณตอนนี้ก็คืออยากให้ทางทางคนที่ชน
หรือว่าคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะช่วยรบกวน

กล้องหน้ารถหรือว่าสถานที่ใกล้เคียง
ที่เกิดเหตุที่พอจะช่วยช่วยได้อะค่ะ
รบกวนช่วยส่งข้อมูลแจ้งทาง ทางตัว ของพี่เอง
หรือไม่ก็ทางเจ้าหน้าที่ไทยรัฐทีวีได้เลยนะคะ
ส่งมา ค่ะใครมีเบาะแสก็ช่วยกันหน่อยนะคะ